คุณผู้ชมครับทนายเดชาออกมาบอกว่า
ปัจจัยหลักนะที่เขาตัดสินใจถอนตัว
จากการเป็นทนายความในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หนึ่งในนั้นคือณขณะนี้มีความเห็นทางคดีต่างจากคุณแม่
ส่วนเรื่องโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโม
ที่อยู่ที่กับบังแจ๊กทนายเดชาฝากไว้
บอกว่าเป็นห่วงนะเดี๋ยวอะไรที่อยู่ในนั้นเนี่ย
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับทนายความ
ต้องใช้คำว่าอดีตสิอดีตทนายความของคุณแม่คุณแตงโมนะฮะ
เปิดเผยสาเหตุที่ถอนตัวจากการเป็นทนายความ สาม เหตุผลหลักๆก็คือ
มีความคิดเห็นทางคดีไม่ตรงกันโดยแม่เชื่อสสเต้เชื่ออัจฉริยะ
เชื่อบังแจ๊กว่าเป็นคดีฆาตกรรมแม่ถามสะดวกใจไหม
ในการทำคดีให้เป็นคดีฆาตกรรมซึ่งเขาไม่สะดวกใจ
เพราะว่าพยานหลักฐานที่พนักงานอายการกำลังจะฟ้องวันพรุ่งนี้
ไปได้แค่คดีประมาทครับเหตุที่สองมาจากเรื่องที่แม่น่ะ
เอาโทรศัพท์ของคุณแตงโมเนี่ยไปให้บังแจ๊ก
แล้วต่อมาก็มีภาพของคุณตังโมหลุดออกมาในที่สาธารณะ
และแม่ยังบอกอีกว่าโทรศัพท์อยู่กับเขานะฮะทำให้รับไม่ได้ครับ
ซึ่งแม่ไม่น่าเอาโทรศัพท์ของคุณตังโมให้บังแจ๊กไป
แต่จะนำไปให้คนที่มีความน่าเชื่อถือ
นะฮะ คุณผู้ชมครับ นะฮะนี่ฮะเรามาดูไทม์ไลน์หน่อยครับ สีอะไรคะ สี
ไทม์ไลน์ของทนายของคุณแม่เริ่มแรกเลยนะครับ
คนแรกจำได้ไหม คุณกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทำอยู่ได้สิบสองวัน
ต่อมาทนายเดชานานหน่อยครับทำอยู่ได้เจ็ดสิบเจ็ดวัน
ตอนนี้ครับ คือสสเต้มงคลกิจนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะตั้งทีมทนายมาดูแลคดี
รวมถึงก็มีคุณอัจฉริยะอยู่ในนั้นด้วย
แล้วก็แม่เนี่ยนะฮะ ให้ทนายเดชาเนี่ยนะครับ ฟ้องทนายตั้ม
ที่โพสต์เฟซบุ๊ควิจารณ์คุณแม่หลังจากทนายตั้มไม่ยอมขอโทษ
ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับทนายตั้มก็ปฏิเสธไม่ทำ
นี่ทนายเดชาชี้แจงนะ จึงประกาศยุติบทบาท ค่ะ
แต่จะรับผิดชอบนะฮะคดีไปจนถึงวันที่อัยการท่านมีความเห็นสั่งฟ้องคดี
ทนายเดชาฝากถึงลูกชายของคุณแม่พนิดาบอกให้ไปดูแลคุณแม่ด้วย
เพราะว่าไม่รู้คุยกับบังแจ๊กยังไงบ้างถึงยอมให้โทรศัพท์ไป
เนื่องจากข้อมูลในโทรศัพท์มันกระทบต่อบุคคลจำนวนมาก
แล้วเชื่อเหลือเกินว่าวันข้างหน้าทนายเดชาเชื่อนะ
เชื่อเหลือเกินว่าจะมีการปล่อยภาพลับออกมาแน่
เนื่องจากมีภาพนะฮะที่เป็นอันตรายต่อผู้มีชื่อเสียงกว่า สามสิบ ภาพครับ ไม่น่าจะเอาโทรศัพท์มือถือของแตงโมเนี่ยไปให้บังแจ๊ก จะไปให้อัจฉริยะจะไปให้สสเต้หมอ
อะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าบางแจ๊กมันเป็นบุคคลที่ดูแล้วไม่สังคมไม่ค่อยให้ความน่าเชื่อถือ
แล้วก็มีภาพต่างออกมานะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
อันนี้ก็รับไม่ได้นะครับได้เรียนแล้ว

ไม่รู้พูดอีกท่าไหนจนได้โทรศัพท์ไปเนี่ยน่ากลัว
ข้อมูลในนั้นมันมีอะไรที่มัน กระทบบุคคลภายนอกเยอะนะและผมเชื่อวันข้างหน้าเดี๋ยวเขาต้องปล่อยภาพ
ออกมาอีก ซึ่งจะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเสียหาย และผมห่วงว่ามันอาจจะมีการเรียกเงินเรียกทองแบล็กเมย์อะไรกันหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ ตำรวจในประเทศไทยก็เป็นห่วงนะ
นักข่าวถามว่าแล้วคุณแม่จะถูกดำเนินคดีฐานสนับสนุน

ตามที่บังแจ๊กกล่าวอ้าง แม่ต้องไปชี้แจงกับท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ครับ
ซึ่งจริงวันนี้นัดกันไว้แล้วแต่สุดท้ายแม่ก็ไม่ไปฮะ
ทั้งนี้นะครับจากพยานหลักฐานที่มีนะครับไปไม่ถึงคดีฆาตกรรม
อันนี้เป็นการย้ำของทนายเดชาแต่หากนายอัจฉริยะสสเต้นะครับ
ไปค้นหาพยาหลักฐานแล้วพิสูจน์ว่าเป็นคดีฆาตกรรมได้
ก็จะเป็นประโยชน์ขอภาวนาให้ชนะคดีครับทนายเดชาทิ้งท้ายไว้แบบนี้ฮะ ถามเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยถามแต่เรื่อง คดีนี้ ค่ะเนี่ยค่ะวันนี้ก็เดินคนละทางแล้วนะคะทนาย ถอนตัวแล้วแต่ว่า อ่า